เอาล่ะกลับมาในช่วงนี้เราจะไปดูเรื่องที่มันฮือฮาในโลกโซเชียล
ทั่วถิ่นแดนไทยกันเลย เอาแน่นอนค่ะพาไปถิ่นแดนอีสาน
เออมันมีปรากฏการณ์ธรรมชาติหนึ่งคุณผู้ชมที่
หลายคนเห็นแล้วก็แบบอุ๊ยตกตะลึงจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
อยู่บนท้องฟ้ามองไปค่ะ เออมันเป็นเมฆค่ะ โอ้โหเป็นทางยาวเลย
ก้อนเมฆที่เห็นอยู่นี้นะคะเขาแชร์กันมากเลยเพราะว่าเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้า
วันนี้ตอนเจ็ดโมงครึ่งค่ะเขาเรียกว่าเมฆอาคัสเมฆอาคัสเออ
หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือเมฆกันชนคือลักษณะเนี่ยมันจะเหมือนเป็น
ก้อนเมฆหนาทึบเป็นติดกันเป็นแพร่ยาวเหมือนกันชน
เขาก็เรียกกันภาษาปากง่ายเนี่ยนะคะ
คือเป็นแนวยาวอยู่เหนือท้องฟ้าเคลื่อนตัวไปคล้ายกับคลื่นยักษ์
พาดผ่านหลายอำเภอในจังหวัดนครราชศรีมา
อุ้ยนี่เหมือนในหนัง ไอดีโฟป่ะเนี่ย ใช่ คือมันไม่ค่อยมีนะนะ
พอเห็นแล้วก็แบบอุ๊ยอันตรายหรือเปล่า
นั่นน่ะสิซึ่งจริงแล้วเนี่ยก้อนเมฆเนี่ยนะคะ
ก็เกิดขึ้นได้แหละมันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะ
เป็นช่วงระหว่างที่มีฝนตกลมกระโชกแรงนะคะ
ก็จะทำให้เกิดเมฆอาคัสนี้ได้นะคะ
ต้องบอกอย่างนี้ว่าไม่ใช่เห็นแล้วก็ฮือฮาออกมาถ่ายรุ่งถ่ายรูปกันมากมายนะ
ก็คือถ่ายได้แหละแต่ว่าระวังกันหน่อยเหมือนกัน
เพราะว่ามันจะมีฟ้าผ่าแฝงอยู่
เพราะมันจะมักจะเกิดกับช่วงที่แบบมีฝนฟ้าขนองนะคะ

ก็เรียกว่านอกจากจะได้เห็นความสวยงามแล้ว
เรื่องของอากาศที่มันฟ้องมาทางเมฆเนี่ย
เราก็ต้องใส่ใจด้วยดูแลสุขภาพเพราะว่าอากาศมันแปรปรวนนะ
ช่วงนี้ยิ่งฝนฟ้าขนองพายุฝนลงมาแบบนี้ด้วยนะ
ช่วงนี้นี่นะต้องระวังสุขภาพกันหน่อย
เดี๋ยวก็มีฝนตรงฝนตกทั้งที่มันก็ใกล้จะหน้าหนาวแล้วนะ
มันเป็นปลายฝนต้นหนาวแต่ว่าเนี่ย

คุณสาบงสาบานอะไรไว้ไหมคุณชนะ
ใครจะไปสาบงสาบานบ้า